ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะที่สมุทรปราการค่ะก็เป็นเรื่องเตือนภัยเหมือนกันถ้าสาเหตุเป็นเรื่องของอาหารเป็นพิษจริงๆเนี่ยน่ากลัวมากนะคะ
ผู้หญิงอายุสี่สิบคนนี้เธอถึงขั้นที่เสียชีวิตเลยนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้คือวันอาทิตย์เอามาทอดกิน

สามีไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าตัวภรรยาเนี่ยถึงขั้นที่ หมดสติแล้วเสียชีวิตไปเลยอะค่ะ
สามีร้องไห้ตลอดเพราะอยู่กันสองคนสามีพระยาไม่มีลูกค่ะที่บ้านหลังเนี้ย
ครับ หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะในตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ในห้องน้ำชั้นล่างค่ะพบร่างนะคะนางสาวอรพินบุญเลิศอายุสี่สิบคนนี้นะคะ
ตอนแรกเนี่ยก็พยายามปั๊มหัวใจเธอปั๊มหัวใจอยู่ครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
สุดท้ายช่วยเอาไว้ไม่ได้เธอเสียชีวิตเลยค่ะสามีค่ะนายทวินเมธาอายุสี่สิบสอง
ก็ร้องไห้อย่างที่เห็นตัวสามีบอกว่าอยู่กันสองคนค่ะ
สามีพระยาไม่มีลูก เขาก็นั่งกินข้าวกันนะกินข้าวอิ่มแล้ว
ภรรยาบอกว่าอ๋อป่อเปี๊ยะซื้อมาจากตลาดเมื่อวันศุกร์
ก็เอาออกมาจากตู้เย็นคือแช่ตู้เย็นไว้ป่อเปี๊ยะเนี่ยค่ะ
เอามาทอดแล้วก็นั่งกินกันหน้าทีวีเขากินทั้งคู่นะคะ
ทั้งสามีและภรรยาพอกินเสร็จตัวสามีมานั่งเล่นหน้าบ้าน
ภรรยาก็นั่งดูทีวีผ่านไปแป๊บหนึ่งภรรยาไปเข้าห้องน้ำ
สามีไม่ได้เอกใจอะไรผ่านไปชั่วโมงหนึ่งอะค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งเต็มภรรยาไม่ออกมาจากห้องน้ำสักที
ก็เลยเข้าไปเรียกไปเคาะประตูเรียกไม่มีเสียงตอบเลย
รีบเปิดประตูเข้าไปสภาพของภรรยานะคะคือนั่งอยู่บนชะโครก
เอียงคอหมดสติมีคราบอาเจียนนะคะมีเศษอาหารออกมาทั้งทางปาก
ทั้งทางจมูก ก็รีบนำตัวภรรยาออกมาจากห้องน้ำ
แต่เหมือนกับนิ่งไปแล้วสามีบอกก็ปั๊มหัวใจ
แต่ก็นิ่งจริงภรรยาไม่มีการตอบสนองเลย
บอกเพื่อนบ้านให้แจ้งหนึ่งหกหกเก้าสุดท้ายก็ช่วยเอาไว้ไม่ได้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกพีรศักดิ์รอดบนผู้กำกับการสภ.บางพลีบอกว่า
เบื้องต้นสาเหตุน่าจะเป็นอาหารเป็นพิษ
แล้วก็แพ้ท้องร่วงเฉียบพลันเสียชีวิตเลยค่ะ
แต่ก็เดี๋ยวต้องส่งศพไปให้ทางโรงพยาบาลหาสาเหตุแบบชัดอีกทีนะคะ
ผลการชนะสูตรน่าจะประมาณหนึ่งสัปดาห์
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาสามีก็รับศพของภรรยา ก็ไปประกอบพิธีทางศาสนาเรียบร้อยแล้วนะคะ

โอ้โห น่าสงสารจริงนะ
ใช่ค่ะถ้าอาหารเป็นพิษมันรุนแรงแบบนี้โอ้โหถึงขั้นเสียชีวิตเลยอะ
ไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น